เจ็บ ฉันเจ็บ ไม่มีใครเจ็บแทนฉันเลยค่ะ
คือหมอบอกว่าอะเป็นตากุ้งยิง แล้วมันก็บวมมันก็แดง
เจ็บจริงๆน้ำตาเนี่ยไหลไปถึงหูเลยหมอบอกว่าโอ้โหเจ็บจนเหงื่อออกเลยแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะหมอ น้ำตาหนูเองค่ะ
เจ็บ ฉันเจ็บ ไม่มีใครเจ็บแทนฉันเลยค่ะ
มาเล่าให้ฟัง คือเรื่องมีอยู่ว่าช่วงนี้เนี่ยปันอะใช้ร่างกายหนัก
ถ่ายละครเพิ่งสอบเสร็จไปนู่นไปนี่เราเป็นคนเหมือนกับว่า
ไม่ค่อยให้เวลาตัวเองพักผ่อนเท่าไหร่บวกกับการที่ตัวเองเป็นคนที่นอน
ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเป็นคนไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สองวันที่ผ่านมาเนี่ยถ่ายละครเยอะถ่ายละครหนักจนถึงดึก
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆ
แล้ววันนี้ตื่นมาอยู่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจ็บตาจังเลย เจ็บตามากๆ
ตอนไปโรงพยาบาลก็คือหมอบอกว่าอะเป็นตากุ้งยิง

หมอก็ให้ยามากินแล้วก็ให้ยามาหยอด
ก็บอกว่าอ่าโอเคลองกินยาหยอดดูนะ
ยังจะไม่เจาะ เพราะว่าลองให้เวลาน้องดูเผื่อแบบน้องจะหาย

ปุ๊บตอนบ่ายปันปันก็ไป fitting ชุดไปหาชุด
เพราะว่าจริงๆแล้วพรุ่งนี้จะต้องมีไปงานอีเวนต์
เป็นงานแถลงข่าวงานใหญ่
แล้วก็สักพักหนึ่งเหมือนกับเดินเดินอยู่แป๊บนึง

มันก็เริ่มแดงเริ่มบวมแล้วก็ตุยขึ้นมาอีก

แล้วคือตอนเจาะอะมันเจ็บแบบมันเจ็บตอนที่เขา

แล้วตอนฉีดก็คือโอเคเจ็บจริงๆ
น้ำตาเนี่ยไหลไปถึงหูเลย
หมอบอกว่า โอ้โห เจ็บจนเหงื่อออกเลยแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะหมอ น้ำตาหนูเองค่ะ

ตอนหลังเขาก็พลิกตาออกมาแล้วเขาก็เจาะออกไปนะคะ

ก็คือเป็นการติดเชื้อ

เรากรีดอายไลเนอร์แล้วบางทีเรากลับบ้านมา
แล้วเรารีบล้างแล้วบางทีเราล้างไม่หมดอะไร

แล้วก็ต้องมาเจ็บมาทรมานแบบนี้
แล้วอย่าลืมนะคะว่าคนที่เจ็บก็คือคุณคนเดียวค่ะ
ไม่มีใครมาเจ็บกับฉันเลย

ถ่ายละครเยอะถ่ายละครหนักจนถึงดึก
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆ
แล้ววันนี้ตื่นมาอยู่ๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจ็บตาจังเลย เจ็บตามากๆ
ตอนไปโรงพยาบาลก็คือหมอบอกว่าอะเป็นตากุ้งยิง

แล้วคือตอนเจาะอะมันเจ็บแบบมันเจ็บตอนที่เขา

ยาฉันบอกว่าเจ็บหน่อยนะคะฉันก็แบบโอเคโอเคเจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วตอนฉีดก็คือโอเคเจ็บจริงๆ
น้ำตาเนี่ยไหลไปถึงหูเลย
หมอบอกว่า โอ้โห เจ็บจนเหงื่อออกเลยแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะหมอ น้ำตาหนูเองค่ะ
คือมันเจ็บมากเลย